อดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเขาที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยคือใคร
วันนี้ทนายตั้มใบ้เพิ่มอีกเคยทำงานเกี่ยวข้องกับกระทรวง มหาดไทยครับคุณผู้ชมฮะ
แม่ถ้าคอการเมืองหลายคนเนี่ยปิ้งเลยนะครับ
การแถลงข่าวนะฮะมีคุณกกไก่นะผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับ
ทนายตั้มก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนระบุว่า
ตุลาคมปีที่แล้วคุณกอไก่เนี่ยเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของภรรยาของตัวเอง
ที่ทำงานในโรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งมีพิรุษท่าทีเปลี่ยนไป
จนไปเจอข้อความแล้วก็ภาพโป๊เปลือยที่ภรรยาของเขาถ่ายคู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
ช็อกก็คือ คนที่ภรรยาของเขาไปมีอะไรด้วยนั้น
เป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีครับ
จนเดือนธันวาคมคุณกอเนี่ยมาปรึกษาทนายตั้มจะฟ้องหย่า
เพราะว่าขอหย่ากับภรรยาแล้วเธอไม่หย่า
ทนายตั้มให้คำปรึกษาแบบบอกว่ากรณีกรณีนี้เนี่ย
เป็นคดีแพ่งสามารถฟ้องชู้สาวเรียกค่าทดแทนได้
จึงตกลงที่จะจ้างทนายเพื่อฟ้องหย่าและเรียกค่าเสียหาย
ซึ่งทนายตั้มได้ยื่นฟ้องไปเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้ว
ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางศาลนัดครั้งแรก ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับคุณผู้ชม
ทนายตั้มบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่ออดีตรองนายกรัฐมนตรีได้
เพราะหลีกเลี่ยงการโดนฟ้องแต่ใบ้แคบลงมาอีกครับคุณผู้ชม

อย่างแรกเลยเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ข้อที่สองนะครับเขาเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย
แต่เกี่ยวข้องยังไงเนี่ย ต้องไปทำการบ้านกันมาบ้างนะครับ
ให้ผมเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับเกี่ยวข้องในที่นี้ผม
ต้องบอกไปแบบกว้างนะครับว่าเกี่ยวข้องคือ
เคยเดินผ่านกระทรวงมหาดไทยหรือเคยทำงานที่นั่น
หรือเคยบริหารหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องเดากันนะครับ
ข้อที่สามนะครับอันแรกเนี่ยเป็นรองนายก
ข้อที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ข้อที่สามเนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟ
แต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลพาย

ทนายตั้มบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นข่าวหรอกนะ
แต่คุณกอผู้เสียหายเนี่ยถูกระรานข่มเหง
มีชายชะกันบุกไปที่คอนโดมิเนียมยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่
ก็คราวนี้ก็เลยอยากให้สื่อรับรู้ซะเลยสังคมรับรู้ซะเลย
และอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับคนทั่วไปนะครับ
ว่าไม่ควรทำอย่างนี้ ทนายตั้มยืนยันด้วยว่าที่ออกมาพูดแบบนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทยนะเพราะว่าอดีตรองนายกเนี่ยแหม
พูดไว้ขนาดนี้นะพ้นความเป็นสมาชิกภาพ
จากภักดิ์เพื่อไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับ
คือเรื่องเนี่ยมันมาเกิดหมายถึงที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ย
หลังจากผู้ชายคนนั้นอดีตรองนายกเนี่ยออกจากพรรคมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่เพจของทนายตั้มแชร์ข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับที่มีเนื้อหา
ว่ามีอดีตรองนายกรัฐมนตรีออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขา
แล้วขอให้พักเพื่อไทยเนี่ยขับทนายตั้มออกจากสมาชิกพักนะครับ
นายตั้มก็โพสต์บอกว่า ผมยังไม่ได้พูดชื่อคุณเลยร้อนตัวอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วจะมาขับผมออกจากพักเพื่อไทยทำไม
ในเมื่อผมเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยที่มีความนิยมชมชอบในพักการเมืองนี้
เหมือนประชาชนทั่วไปมาหลายปีแล้วผมทำผิดอะไรนะครับ
ให้แนะนำกับลูกความเนี่ยผมมันก็อาชีพผมนะฮะ
ผมซะอีกช่วยปัดเป่าทำให้พักเนี่ยสะอาดหรือเปล่า
ไม่ให้พักมัวหมองหรือเปล่าโอ้โหมีคอมเมนต์ใต้โพสต์
คุณผู้ชมบอกว่าถ้าขับออกขอเงิน สองพัน บาทคืนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ